น้องยุวทูตวัฒนธรรมจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม
พร้อมกับศิลปินชื่อดังของประเทศไทยหลายต่อหลายคนค่ะ
เข้าร่วมงานเทศกาลไทยเฟสติวัลนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวค่ะ
บรรยากาศสนุกสนานคึกคักมากรวมถึงได้เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
การแสดงชุดรื่นฤดีวิถีไทยเป็นผลงานของยุวทูตวัฒนธรรมจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกจังหวัดเชียงใหม่

เพื่อนำจุดเด่นของความเป็นไทย
ทั้งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีสี่ภาค มาเผยแพร่ในงานไทยเฟสติวัล
ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเก้า ที่
สาธารณะโยโยงิเขตชิบุยะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงาน
และทันทีที่แสดงจบก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลาม
รูปแบบการแสดงของเราเนี่ยจะหลอมรวมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ความเชื่อนะคะทุกๆอย่างที่เป็น

และคุณครูที่คอยให้โอกาสหนู
โดยในงานยังได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี
รวมอันเชิญบทเพลงพระราชนิพลของในหลวงราชการที่เก้า
และบทเพลงเพราะสำหรับคนไกลบ้านอย่างเดือนเพ็ญ
มาบันเลงขับกล่อมภายในงานด้วย
นอกจากนี้ยังมีเหล่าศิลปินชื่อดังมากมายจากค่ายแกรมมี่
ทั้งพลพลโรสสิรินทิพย์เอิญสุรติการ
ที่มีโอกาสมาแสดงที่งานเป็นครั้งแรก
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานเทศกาลไทยนั้น
เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีของไทยในหมู่ชาวญี่ปุ่น
การนำเสนอเมืองไทยในหลากหลายแง่มุม
วิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรม
อาหารและสถานที่ท่องเที่ยว
มาปีนี้เรามีชาวญี่ปุ่นไปเที่ยวประเทศไทยแล้ว
ล้านสี่แสนคนเศษกำลังจะถึงหนึ่งล้านห้าแสนคน

ทำให้ในอนาคตต่อไปนี้คนญี่ปุ่นจะนิยมรับประทานอาหารไทย
แม้จะยังไม่ไปเมืองไทย นิยมแต่งกายแบบไทย แม้จะยังไม่ไปเมืองไทย
นิยมการยกมือไหว้นิยมการความอ่อนละมัยของไทยเนี่ย
เป็นการแสดงความมีตัวตนของไทยในเวทีสากล
ขอบคุณค่ะ はい、サラダ。
วันนี้ก็เป็นเวลาสิบเก้าปีแล้ว
เราก็ได้พยายามประชาสัมพันธ์ประเทศไทยในทุกมิติ
ซึ่งก็เป็นที่นิยมของเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะครับ
ปีนี้เรามีนิทัศกาลไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
มาแสดงให้เพื่อนชาวญี่ปุ่นได้เห็นศักยภาพของไทย
ที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วนี้นะครับ
เพื่อนชาวญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจอย่างมากครับ
งานไทยเฟสติวัลไม่เพียงแค่การนำเสนอเสน่ห์ของเมืองไทย
หลากหลายมิติในหมู่ชาวญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ
แต่นี่ยังเป็นกิจกรรมที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศ
ที่มียาวนานมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีด้วย

รัชนีคำนึงควรข่าวเทรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น

ของน้องนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่ได้ไปร่วมเผยแพร่สืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยดีด้วยค่ะ